มีคนร้ายเนี่ยใช้ก้อนปูนเนี่ยนะฮะ
ในการปลาเข้าใส่กระจกของร้านสะดวกซื้อยามกลางค่ำกลางคืน
และทีนี้มุดตัวเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แม่ไปกินน้ำอัดลมสบายใจเฉิบอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้

นี่ฮะสภาพกระจกของร้านสะดวกซื้อนะครับ
ในซอยประชาชื่นนนทบุรีแปดทับหนึ่ง
ถนนประชาชื่นนนทบุรีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี

จากการถูกชายหนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปี
ใช้ก้อนอิดก้อนปูนปลาใส่จนแตกนะฮะ
ก่อนที่เจ้าตัวจะมุดเข้าไปภายในร้าน
เปิดน้ำอัดลมแกะขนมกินแบบไม่สนใจอะไร

ตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ตามที่มีคนแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
ชายคนนี้ก็ยังกินขนมอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อ
จากการตรวจค้นไม่พบหลักฐานเอกสารระบุตัวตนใดนะครับ

หรือให้การใดสักนิดหนึ่งเลยนะฮะ

ตำรวจก็นำตัวชายคนนี้ไปที่สพรัฐนาธิเบสนะครับ
ขณะที่ความเสียหายของทางร้านสะดวกซื้อก็แน่นอนแล้วฮะ
กระจกอย่างที่เห็นแตกพังเสียหายเป็นรูโหวนะครับ
แล้วก็ทางร้านยังพบก้อนอิดก้อนปูน
แล้วก็เศษแผ่นคอนกรีตที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ใช้ปลาใช้ทุบกระจกตกหล่นอยู่ที่พื้นนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับชายหนุ่มที่นั่งเงียบคนนี้นะฮะ
คือทำให้เสียทรัพย์ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
โดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นครับก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ